มาดูบรรยากาศการหาเสียงเลือกตั้งช่วงนี้นะครับ
นักการเมืองผู้สมัครเขาจะไปไหว้ท่านถึงที่หน้าบ้าน
แล้วก็ไปตั้งเวทีพูดให้ท่านฟังเรื่องของนโยบายของเขา
เริ่มกันที่คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ครับ

ขึ้นเวทีปลาใสช่วยผู้สมัครสอสอที่อำเภอกรรมราศัยกาลสินฮะ
ตอนหนึ่งคุณหญิงหน่อยร้องไห้กลางเวทีเลยครับ

เกษตรกรมีผลผลิตได้คุณภาพแต่ราคาตกต่ำซะละเกิน นะครับ
คุณหญิงหน่อยภารกิจสุดท้ายในชีวิตของเธอ
เธออยากให้ประชาชนที่ทุกข์ยากหมดหนี้ครับลองฟังดูฮะ
นี้ ทั้งทั้งที่เราเป็นภาคที่ใหญ่ที่สุด ทั้งทั้งที่เรามีจำนวนคนที่มากที่สุด ทั้งทั้งที่เราผลิตสินค้าเกษตรคุณภาพ
ดีมากที่สุด แต่เราจนที่สุดในประเทศค่ะ ภาคอีสานเป็นภาคที่มีจำนวนสสมากที่สุด
โอกาสในการจัดตั้งรัฐบาลมีสูงครับ

ไปที่คุณพันนิกาวานิสครับ
ลงไปที่ตลาดพึ่งรวงที่เฉลิมพระเกียรติสระบุรี
แฟนคลับเป็นจำนวนมากฮะพ่อค้าแม่ค้ามาขอถ่ายรูปด้วย
ตอนที่เดินหาเสียงหนึ่งในนั้นนะครับเดินเอาลอตเตอรี่มาให้
คุณพันนิกาขอดูหน่อยได้ไหมเลขท้ายอะไร
เก้าสามหนึ่งครับก็คือเก้าก็คือก้าวไกล
สามสิบเอ็ด เออโอ้โหอะไรมันจะพอดีขนาดนั้น อ๋อเลขปาร์ตี้ลิสต์
ค่ะ ไปดูเวทีหาเสียงของนายมานิตอินอำคานะครับ
อยู่จู่มีแก่นำคนหนึ่งนะครับ

เป็นไม้ไง อ๋อนึกว่าพิงได้อะไร
ไวนิวขึงน่าจะเป็นอย่างนั้นครับคุณผู้ชมครับ
สร้างความตกใจให้กับคนที่มาร่วมงานนะครับ
แต่อึดใจเดียวแก่นำก็ลุกขึ้นมาอย่างปลอดภัย
ปลาใสกันต่อไปได้ครับ